งานนี้บอกเลยว่าอาจจะเข้าข้างคนคนนี้ก็ได้
เพราะว่าสาวชาวบ้านเนี่ยชวนเพื่อนไปหาเห็ดในป่าไม่ได้เจอเห็ดอย่างเดียว

งานนี้เลยแอบเชื่อว่าจะมีโชคเข้าข้างหรือเปล่า
คุณชิสาเอาดีเห็นแวบแรกผมนึกว่าอะไรรู้ไหม

เห็ด เออคล้าย

เออมันมีเห็ดออกเยอะช่วงนี้

แต่ชาวบ้านบอกอันนี้ไม่ใช่เห็ดแล้วจ้า

มันอยู่ที่ป่าเบนจพันธ์ในพื้นที่ตำบลหนองกี่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีน

ถ่ายฉันทำไมเธอจะเอาไงกับฉัน

พยายามสื่อสารบอกมันว่ามาดีนะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ดูแล้วนี่เออมันแปลกจริง
คุณพรชาวบ้านที่เห็นอึ่งเผือกตัวนี้นะคะ
เขาเล่าให้นักข่าวฟังว่าจริงแล้วไม่ได้มาหาอึ่งหรอก
จะไปหาเห็ดในป่าระแวกนี้แหละ
แต่ปรากฏว่าไม่เจอเห็ดแต่เจออึ่งตัวนี้ซะก่อน

เนี่ยแล้วคุณดูสิเห็ดที่เขาเจอกับอึ่งที่เขาเห็น
คือถ้ามองเผิน ถ้ามองผ่านมันเหมือนกันเลย
สีน้ำตาลน้ำตาลเหมือนกัน
เอาล่ะเห็นมันแปลกแบบนี้ก็จับมาดูหน่อยซิ
จับมาดูแล้วไงต่อสังเกตค่ะโฟกัสซูมไปใกล้ในตัวอึ่ง
นี่วงให้คุณผู้ชมดูเลย
คุณผู้ชมเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง
ช่วยกันคิดช่วยกันคอมเมนต์
แล้วก็ไลน์มาบอกเราหรือคอมเมนต์มาทางไลฟ์
รวมถึงในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวหน่อย
เพราะเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสามารถ
แต่ไอ้อึ่งตัวนี้หน้าตามันแปลกนะคุณชิสาน้องใบตอง

มันดูแบบหน้าตาไม่เหมือนอึ่งที่เราอ่านข่าว

ผมว่าเผลอมันกินไม่ได้นะมันมีลวดลายแปลกแล้วหน้ามันดู

แบบ มันหน้ามันดูแปลกเออหน้าแป้นอะแต่ถ้าไอ้ที่เราอ่านข่าวที่เขาเอาไปกินกันอะมัน
หลิม หน้าหลิมแล้วมันจะเหมือนเหมือนตะภาพ

ต้มอึ่งเป็นไง กางแขนกางแขน

หน้ามันอ้วนใช่ป่ะ

จะได้เข้าใจข่าวของเรามากขึ้นนะ

มันชัดเจนกว่าเยอะนะคะ